มาต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างดีกว่าจะบอกว่าฮอตจริง
ฮอตแบบฉุดไม่อยู่จริงตั๊กกะแตนชนระดาคุณผู้ชมค่ะ
แล้วมันอะไรมันปังมันสมดั่งใจหมาย
ทำเพลงถวายทาเวสุวรรณอย่างที่บอกไป
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพบูชามาแสนนานเลยนะจ๊ะ

แต่ว่านึกในใจนะว่าขอให้ท่านอวยพร
ขอให้งานขอให้มีละครเรื่องใหม่

ล่าสุดเนี่ยตั๊กกะแตนมาสัมภาษณ์กับพี่แจ๊กกะลีน

เพราะว่าอะไรมีผู้จัดละครโทรมาติดต่อ
เธอไปเล่นละครด้วยสิอะไรอย่างนี้

ครั้งแรกที่เธอมารับละครแนวพีเรียดนะ

ท่านก็ไวนะให้เห็นผลทันใจทันตาเลยค่ะ

เรามีแรงผลักดันแล้วเราชอบจังเลย

แต่ก็บอกว่า อยากจะขอพรจากท้าเวสวรรณเนี่ย
ช่วยก็ต้องขอบคุณโอกาสดีนะคะ
จากผู้จัดพี่อาร์ตพิธิชนาธิ์ด้วย

ตั๊กกะแตนเขาไปเล่นละครของคุณอาร์ต
ไงเนาะคุณอาก็ลูกสาวคุณอาสมชาย

นี่เรียกว่าปังแล้วก็สุดเลยนะ
เรื่องของมูแล้วก็แบบทำให้ชีวิตปังแบบเต็มคาราเบลขนาดนี้นะคุณผู้ชมนะ